ทีนี้อย่างที่เราได้พูดคุยกันไปกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายที่ว่าตอนนี้เนี่ย
ปฏิบัติการที่จำเป็นที่สุดก็คือการพร่องน้ำให้ได้เร็วที่สุด พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันในพื้นที่นะคะ
เพราะว่าทีมข่าวเราเนี่ยเกาะติดอยู่ในสถานที่นั้นแล้วนะคะ ติดตามพร้อมกันกับคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาค่ะ ค่ะ
จนถึงตอนนี้นะคะเป็นเวลากว่าสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วที่ทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
อยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยที่ไม่มีใครทราบนะคะว่าพวกเขาเป็นตายร้ายดีอย่างไร
ขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการค้นหากันตลอดทั้งวัน
แล้วก็เพิ่งยุติการค้นหาเมื่อช่วงประมาณสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
แต่ว่าอีกหนึ่งความหวังที่ยังคงเฝ้ารอกันอยู่ที่บริเวณปากถ้ำนะคะ
นั่นก็คือครอบครัวของผู้สูญหายทั้งสิบสามครอบครัว
วันนี้ค่ะเหล่าบรรดาญาติพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเรียกได้ว่ามากันทุกคนนะคะ
เพื่อที่จะมาลุ้นกันล่ะค่ะว่าวันนี้เองจะได้เจอตัวของน้องหรือไม่นะคะ
อย่างที่เห็นแล้วค่ะว่าทางคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แล้วก็ทางญาติญาติของผู้สูญหายได้มีการมาปักหลักค้างคืนนอนกันที่นี่
ตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะคะกับคุณแม่ของหนึ่งในผู้สูญหายนะคะ
ว่าตอนนี้ต้องถามคุณแม่ค่ะว่าหลังจากที่คุณแม่เนี่ย
มาตั้งแต่ช่วงเย็นวันเสาร์หลังจากที่ทราบว่าน้องหายตัวไป
ถามความรู้สึกคุณแม่ตอนนี้ยังมีความหวังไหมคะ
มีอยู่ค่ะ มีความหวังอยู่ อะไรที่ทำให้คุณแม่ยังเชื่อว่าน้องมีชีวิตอยู่ ได้ยินข่าวว่าเขาเข้าไปแล้วก็ทะลุจุดที่อันมันที่เสี่ยงเข้าไปได้แล้ว แล้วก็
ตอนนี้ก็เจอจุดที่เด็ก

ก็เลยลง คือเจ้าหน้าที่ได้มีการรายงานให้คุณแม่ฟังเป็นระยะใช่ไหมคะว่า
มีสัญญาณที่ดีค่ะมีสัญญาณที่ดี มารายงานเป็นระยะระยะ
ให้คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยวันที่คุณแม่ทราบว่าลูกได้ติดเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็ยังออกมาไม่ได้ตอนนั้นคุณแม่รู้ข่าวได้ยังไงคะ
มีญาติกันนี่แหละโทรไป จะบอกว่าโทรไปแจ้งว่าลูกติดอยู่ในถ้ำ
ตอนนี้ยังออกมาไม่ได้ ช็อกค่ะ

แล้วน้องเป็นคนที่ชอบเข้าไปเล่นเข้าไปสำรวจภายในถ้ำไหมคะแม่
อันนี้ก็ไม่ค่อยมันไม่ค่อยทราบนะเพราะตอนแรกเขาก็บอกว่า
แค่ออกมาไปเตะบอล แค่ตอนบ่ายก็กลับแล้ว
คือน้องไม่ได้บอกคุณแม่ล่วงหน้าว่าจะเข้าไปในถ้ำ

ไปไปเลยไปไปไป
ตอนนี้สิ่งที่คุณแม่ทำเพื่อให้มีความหวัง คุณแม่ได้ภาวนาอธิษฐานอะไรบ้างไหมคะ
อธิษฐาน ให้ลูกปลอดภัยกลับออกมา
มีหลายคนบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ
หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางภายในถ้ำอันนี้คุณแม่มีความเชื่อมากน้อยแค่ไหนคะ เชื่ออยู่ค่ะ คุณแม่เชื่อว่า
ชื่อว่า

ออกมาไม่ได้

ขอเป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่ค่ะและนี่ก็เป็นหนึ่งความรู้สึกนะคะ
ของคุณแม่ของเด็กที่ศูนย์หายขณะเดียวกันค่ะ
ยังมีอีกหลายครอบครัวค่ะที่ตอนนี้เขาก็เฝ้ารอกันด้วยความหวังนะคะ
ซึ่งวันนี้ตลอดทั้งวันเองทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ได้มีการปฏิบัติการภารกิจค้นหาผู้สูญหายทั้งสิบสามคนนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ยุติลงเมื่อเวลาประมาณเกือบสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะยังคงเกาะติดปฏิบัติการค้นหา
นักฟุตบอลและโค้ชนะคะรวมสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
โดยทางทหารหน่วยสงครามพิเศษกองทัพเรือหรือหน่วยซิลค่ะ
ทยอยเข้าไปค้นหาผู้สูญหายภายในถ้ำตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมา
โดยได้แบ่งกำลังออกเป็นสี่ชุดนะคะสลับสับเปลี่ยนกันเข้าไปค้นหา
ซึ่งตลอดการค้นหาที่ผ่านมาทางหน่วยซิลได้วางเชือกวางแท่นเรืองแสงเข้าไปข้างในทีละจุด
นับจากจุดที่ดำน้ำผ่านเข้าไปในห้องโถงใหญ่ซึ่งสามารถเข้าไปได้แล้วนะคะ
และดำต่อไปอีกระยะประมาณสามร้อยเมตร
ซึ่งจากการสำรวจด้านในถ้ำค่ะเบื้องต้นพบสัญญาณที่ดี
อย่างเช่นมีร่องรอยการประทังชีวิตมีเชือกฟางและเชือกผูกเปรย์นะคะ
ซึ่งก็คาดว่าเป็นสัญญาณจากผู้รอดชีวิตทั้งสิบสามคน
ที่บรรดาผู้สูญหายส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือค่ะ
กระทั่งเวลาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ
ชุดค้นหาชุดที่สี่ได้ออกมาจากถ้ำ
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่พบอุปสรรคเรื่องระดับน้ำที่มีปริมาณเพิ่มสูงขึ้น
จนเกือบมิดถ้ำหลังจากที่มีฝนตกลงมาตลอดทั้งวันค่ะ
ซึ่งหากยังดำเข้าไปท่ามกลางความมืดก็อาจจะเสี่ยงเป็นอันตรายกับเจ้าหน้าที่
จึงต้องถอยออกมาก่อนนะคะเพื่อประชุมทีมวางแผนกันอีกครั้ง
ก่อนเข้าค้นหาต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็จากนักดำที่เข้าไปก็ยังยังเจอร่องรอยคือพอลอดใต้เข้าไปเนี่ยมันจะมีเป็นเนินทรายอยู่เนินเนินทรายก็ยังมีร่องรอยอยู่คาดว่าถ้าสันนิษฐานก็คือ ตอนที่เด็กเข้าไป
น้ำมันยังไม่มีตรงสามแยกนะฮะน้ำไม่มีพอลอดเข้าไปเนี่ย น้ำมันจังหวะที่น้ำหลากเข้ามาพอน้ำหลากเข้ามาก็ไม่กล้าดันออกมา ก็จะเดิน ต่อไปซึ่งไม่รู้จะตรงไหนขณะเดียวกันเนี่ยน้ำก็จะไล่ท่วมไล่ไปแล้ว นอกจากทหารหน่วยซิลที่เข้ามาช่วยการค้นหาผู้สูญหายแล้วนะคะ
ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ป่าไม้สี่สิบคนนะคะที่เดินทางไปตามแนวรอยเส้นเขตแดน
สรรเขาของดอยผาหมีเพื่อหาจุดของทางน้ำ
แล้วก็เพื่อนำดินนะคะมาถมในจุดที่เป็นหลุมเป็นบ่อ
ไม่ให้น้ำซึมเพิ่มเข้ามาด้านในถ้ำ
หลังจากที่ชาวบ้านแจ้งว่ามีปล่องที่ทะลุออกมาจากถ้ำได้
ซึ่งเบื้องต้นนะคะก็พบว่ามีปล่องอยู่จริง
อยู่ห่างจากช่องโถงจุดแรกภายในถ้ำหลวงประมาณแปดร้อยเมตร
แต่ภายในถ้ำค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงต้องโยนอาหารและขนมลงไปในปล่องดังกล่าว
พร้อมกับเขียนกระดาษนะคะข้อความว่าหากเจอขนมให้หยุดรอหน่วยซิล
กำลังเดินไปตามหาเนื่องจากคาดว่าเด็กเด็กค่ะ
น่าจะมุ่งหน้าไปที่ท้ายถ้ำและเจ้าหน้าที่น่าจะตามหลังเด็กเด็ก
ประมาณสองกิโลเมตรอย่างไรก็ตามมีการยืนยันนะคะว่า
ทางเข้าออกถ้ำมีเพียงทางเดียวนั่นก็คือบริเวณปากถ้ำค่ะ
ขณะที่นายพาสกรบุญยลักษณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่า
สำหรับสถานการณ์ความคืบหน้าการค้นหาในขณะนี้
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานแข่งขันกับเวลานะคะยืนยันว่าทุกหน่วยทำงานอย่างเต็มที่
แต่ก็มีอุปสรรคในบางส่วนอย่างเช่นพื้นที่มีความจำกัด
รวมถึงฝนที่ตกลงมาตลอดเวลานอกจากนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ยังบอกด้วยว่าส่วนตัวมั่นใจนะคะว่าทุกคนยังมีชีวิตรอด
และเชื่อว่าผู้ประสบเหตุทั้งสิบสามรายอยู่ที่ใดที่หนึ่งภายในถ้ำ
ซึ่งเป็นที่ที่มีอากาศหายใจเนื่องจากขณะนี้ยังไม่พบสิ่งบอกเหตุ
เด็กเด็กได้รับอันตรายเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนต่างพยายามช่วยเหลือตัวเอง
ด้วยการเดินไปเรื่อยเรื่อยเพื่อหาทางออกค่ะขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่
ได้มีการทำพิธีเปิดป่านะคะโดยมีญาติของผู้สูญหายร่วมพิธี
ผลไม้ต่างนานามาบนบานเจ้าป่าเจ้าเขาเพื่อให้ช่วยโดนบันดาลหาผู้สูญหาย
จนเจอค่ะเช่นเดียวกับนางกรวรินตะอาของนายเอกพล
จันทวงศ์นะคะซึ่งเป็นโค้ชที่ติดอยู่ภายในถ้ำกับเด็กๆบอกว่าจนถึงตอนนี้ครอบครัวก็ยังมีความหวังและภาวนาให้ทุกคนปลอดภัยเชื่อว่ามีชีวิตอยู่และได้อธิษฐานให้เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยและออกมาจากถ้ำให้ได้โดยเร็วค่ะ
ภาวนาขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ ลงโทษเด็กแค่นี้ก็พอขอให้ปล่อย
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางเข้ามาในพื้นที่หากมีความคืบหน้า
เราจะรายงานกลับไปให้ทราบทันทีค่ะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณคุณอรพันธ์ด้วยนะคะ ตอนนี้ทีมที่ค้นหาเนี่ยจริงๆก็เป็นทีมไทย
เกือบทั้งหมดเลยนะคะยังไม่ได้มีการยืนยันว่าจะมีทีมจากต่างประเทศเข้ามาช่วยเหลือ

ก็ท่านผู้ว่าก็บอกนะครับว่าตอนนี้เครื่องไม้เครื่องมือก็ระดมกันมาเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวมาตรวจสอบดูนะครับว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างหน่วยต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เรากำลังพยายามช่วยเหลือกันสำหรับสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
ช่วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวแล้วนะครับ
ทั้งหมดประมาณยี่สิบหน่วยงานนะครับ
ถ้าในส่วนของหน่วยทหารนะครับที่เข้ามาช่วยเหลือนั้น
มีทหารจากมณฑนทหารบกที่สามสิบเจ็ดค่ายเมงรายมหาราช
โดยเฉพาะกิจกรมทหารมาที่สามกองกำลังผาเมือง
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
กองพันธหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบเจ็ด
เรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขง
โดยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการหรือว่าหน่วยซิลนะครับ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายเมงรายด้วยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่เป็นพลเรือนด้วยนะคะ
มีสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า เชียงราย
มีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สอง
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า เชียงราย
ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย
โรงพยาบาลและสาธารณสุขอำเภอแม่สาย

กาชาติจังหวัดกิ่งกาชาติอำเภอ
อาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย

องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเขตอำเภอแม่สายค่ะ
ทุกคนก็กำลังช่วยเหลือกันอยู่นะครับ